คุณผู้ชมก่อนจะไปพักเบรกกันดูอีกเรื่องหนึ่งละกันค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนโรงพักเลยนะคะ
คือทางด้านรองสารวัตรวัยห้าสิบเก้าปีเนี่ยมีอาการคือหมดสติ
แล้วเสร็จแล้วผู้บังคับบัญชาอย่างทางรองผู้กำกับเนี่ย
ก็ต้องช่วยกันนะคะ ปั๊มหัวใจเป่าปากก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาล ครับ
เดี๋ยวดูกันหน่อยนะคะนี่ค่ะเป็นการโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก นะคะ
ภาพเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจสภเมืองสุโขทัยเนี่ย
ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจร้อยตำรวจเอกวัญชัยมากอยู่
รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เมืองสุโขทัยวัย ห้าสิบเก้า ปี
ซึ่งรองสารวัตรหมดสติล้มลงนอนนิ่งเลยค่ะ

แต่ทุกคนก็ตั้งสติแล้วก็ช่วยกันประถมพยาบาล
เรื่องนี้เนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจโทลักษณ์รัตนถาวร
รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองสุโขทัยเนี่ย

สิบเวรน็อกหมดสติหยุดหายใจในโรงพัก
ระหว่างรอรถพยาบาลฉุกเฉินทุกคนยืนงงกันหมด
เลยให้ผู้กองนุ่นปั๊มหัวใจและผมเป่าปาก
กดหน้าอก สามสิบ ครั้ง เป่า สอง ครั้ง
พอเป่าครั้งที่สามผู้กองวัญชัยก็เริ่มตอบสนองหายใจเฮือกขึ้นมา
สำลักเศษอาหารเข้าปากตัวเอง
แต่ก็สู้กันต่อไปจนรถพยาบาลพาไปส่งที่โรงพยาบาล
ตอนนี้ชีพจรกลับมาแล้วรู้สึกโล่ง
เพราะว่าเสี้ยววินาทีจะช่วยชีวิตคนได้
คือรองภูมิกับก็บอกโอ้โหตอนนั้นโอ้โหใจหายใจคว่ำกันหมดทุกคนแล้วนะครับ
ก็ช่วยกันเต็มที่ตัวท่านรองภูมิกับเองนะฮะ
ก็เป็นคนเป่าปากและเศษอาหารของผู้ที่สลบไปเนี่ย
มันก็กระเด็นพุ่งเข้าใส่ปากรองภูมิกับเหมือนกัน
รองภูมิกับบอกแต่ก็ต้องช่วยเหลือลูกน้องให้ได้

ค่ะคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวาน
จนสองทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
โรงพยาบาลสุโขทัยก็แจ้งบอกว่าร้อยตำรวจเอกวัญชัยเสียชีวิตแล้ว
เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเกิดจากโรคประจำตัว
ทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนตำรวจด้วยกันพอได้รับทราบข่าวนี้ก็รู้สึกเสียใจนะคะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวร้อยตำรวจเอกวัญชัยด้วยนะคะ